คุณผู้ชมครับมีหญิงสาววัยสิบเก้าปีชาวรัชบุรีคนหนึ่งที่มีความเดือดร้อนหนักนะครับ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนำเสนอเรื่องราว
มีคนใจบุญบริจาคเงินมาช่วยเหลือจำนวนมากนะครับ
แต่ว่าก็มีผู้หญิงอีกคนนึงที่มาสวมรอยเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐ
ในการหลอกลวงหญิงวัยสิบเก้าปีคนนี้ แล้วก็เอาเงินบริจาคไปได้ถึง สองแสน บาทด้วยกันนะครับ
ล่าสุดทางทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีสามารถประสานกับตำรวจ
จนตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคนนี้ได้แล้ว
ไปติดตามจากรายงานของคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองครับ
นี่คือโฉมหน้าของมิจฉาชีพสาวที่หลอกลวงนางสาวนพเก้าพรามโสภาหรือน้องมะปรางวัย สิบเก้า ปีชาวราชบุรี
ซึ่งรถปลดทุกข์เคยนำเสนอข่าวและมีผู้ใจบุญบริจาคเงินช่วยเหลือ
แต่กลับถูกนางสาววิไลลักษณ์อินทรพิทักษ์หรือโบ
โทรศัพท์มาหลอกลวงเงินไปเกือบ สองแสน บาท
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มิจฉาชีพสาวรายนี้ใช้ชื่อว่าเมย์อ้างตัวว่าเป็นทีมข่าวไทยรัฐ
และสามารถรู้จำนวนเงินในบัญชีธนาคารของผู้เสียหาย
พร้อมทั้งบอกว่ามีเงินบริจาคมาช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียหาย หกแสนสองหมื่น บาท
แต่ต้องโอนเงินมาเพิ่ม หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเพื่อให้ครบ แปดแสน บาท
และจะได้ไม่เสียค่าภาษี เมื่อผู้เสียหายปักใจเชื่อได้โอนเงินไป
สุดท้ายไม่ได้เงินจำนวนที่คนร้ายกล่าวอ้างคืนกลับมาสักบาทเดียว

ซึ่งประสานกับตำรวจท้องที่ตามหาวิชาชีพรายนี้อย่างใกล้ชิด
ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่
ได้จับกุมตัวนางสาววิไลลักษณ์อินทรพิทักษ์หรือโบ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวนนทบุรีได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ย่านถนนนิมมานเหมิน โดยจับกุมตามหมายจับของศาลจังหวัดราชบุรี
ในฐานความผิดช่อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น
โดยช่วงบ่ายวันนี้สถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง
ได้นำตัวผู้ต้องหารายนี้มาแถลงข่าว
เบื้องต้นผู้ต้องหาเปิดปากรับสารภาพว่า

ว่ามีคนใจบุญโอนเงินมาช่วยเหลือน้องมะปรางเป็นจำนวนมาก
จึงออกอุบายแอบอ้างเป็นนักข่าวไทยรัฐ
เพื่อให้น้องมะปรางหลงเชื่อโอนเงินมาให้

ผู้ต้องหาสำนึกผิดและอยากกราบขอโทษ
ที่ทำลงไปไม่นึกว่าครอบครัวน้องจะต้องลำบากเช่นนี้
และจะพยายามหาเงินมาใช้คืนให้หมด

ที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายติดตามจับกลุ่มตัวได้
และขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือ
ตำรวจ ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆนักข่าว
หนู คุยกับเขาแต่เขาไม่ให้คำตอบหนู

พี่เอาเงินไปทำอะไรทำไมตอนทำพี่ไม่คิด

เขาเอาเงินไปใช้หนี้แต่ไม่รู้ว่าหนี้อะไร
โดยเบื้องต้นผู้ต้องหาจะนำเงินมาใช้ก่อน ห้าหมื่น บาท

แต่ยืนยันยังไม่ถอนแจ้งความ
ต้องให้ผู้ต้องหาใช้หนี้จนหมดเสียก่อน

เพราะเงินดังกล่าวเป็นเงินของประชาชน
ที่บริจาคมาให้ไม่ใช่เงินส่วนตน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน